ตลอดตลาดมาแล้วจ้าเข้าตลาดไปอัปเดตราคาสินค้ากันดีกว่าค่ะคุณชนะเขารีบอยากเช็คราคาไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันนะคะหมูเนื้อแดงสองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะมาดูราคาของผักหน่อยต้องบอกว่า
นี้ผักอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่บ้างนะกะหล่ำปลีเขียวแปดบาทต่อกิโลกรัมใบกะเพรานะคะห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมใบโหระพาเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม